ในวันนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาได้เข้าพิธีบวชอุปสมบท
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษและเพื่อเป็นการบวชทดแทนคุณบิดามารดาด้วยนะคะ
ซึ่งถือเป็นการครบรอบหนึ่งปีแห่งการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยเช่นกันนะคะ
งานนี้จัดขึ้นที่วัดท่าการร้องอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ท่ามกลางแฟนคลับที่เดินทางไปร่วมงานบุญราว ห้าสิบ คน
โดยพระซีดีได้รับฉายาทางธรรมว่าธรรมจิตโตซึ่งแปลว่าผู้มีธรรมในจิตใจ
โดยมีกำหนดครองผ้าเหลืองเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนั่นก็คือคุณพ่อประดิษฐ์มหาดไทย
คุณพ่อของนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะอาสยาม
ที่ได้เข้าพิธีอุปสมบทหมู่ที่วัดอ่างทองวรวิหารจังหวัดอ่างทอง
โดยมีประชาชนชาวไทยผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมในพิธีจำนวนมาก
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีความกระตันยูกะตะเวที
และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดไม่ได้
้อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ ตุลาคม
ด้านจ๊ะอาสยามที่เดินทางมาร่วมพิธีพร้อมด้วยญาติพี่น้องและแฟนหนุ่มแจ็คธนพลกล่าวว่า
รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจมากที่พ่อเป็นอีกท่านหนึ่ง
ที่ได้ร่วมบวชกับชาวจังหวัดอ่างทอง
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในวันถวายพระเภิงพระบรมศพ
และถือเป็นการพร้อมใจกันร่วมกันทำความดีตามรอยพ่อของแผ่นดินนะคะ
จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็มีคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนนะคะ
ที่ได้ร่วมกันทำความดีบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ไม่ว่าจะเป็นพระแสนนาการวมไปถึงแม่ชีหนิงปณิตาด้วยเช่นเดียว
ต้องแล้วยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
รวมไปถึงก่อนหน้านี้ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนเหมือนกันนะคะ
ที่ได้บวชเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าแบบนี้นะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในการทำความดีของเหล่าคนในวงการบันเทิงนะคะ